มีหนวดตาเล็กอยู่ด้านบน

เหยียบแย่กัดกึบกึบกึบกึบเลย

สามสิบสอง

โปรดติดตามตอนต่อไป